เรือไฟสวยสดงดงามแบบนี้เป็นที่ไหนไปไม่ได้ค่ะนอกจากเทศกาลไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมค่ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
วันนี้มาเที่ยวเทศกาลประเพณีไหลเรือไฟนะคะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะว่าที่ว่าดีเนี่ยอาจจะมีฝนตกลงมาบ้างก็ได้เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ค่ะประเทศไทยของเรานะคะยังคงมีฝนฟ้าขนองแล้วก็แปรปรวนกันหลายพื้นที่
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศนะคะบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบน
เนื่องมาจากว่ายังมีร่องฝนพาดผ่านนะคะรวมไปถึงมรสุมประจำฤดูที่อยู่บริเวณทะเลอันดามันค่ะ
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันก็ได้ด้วยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสภาพอากาศในช่วงนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นอย่างไรตรวจสอบกันนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานช่วงเช้าอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เกษตรกรต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและควรสวมใส่เสื้อผ้าหนา
ทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอเพราะว่าช่วงเช้านี้อากาศจะเย็น
และเกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยนะคะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ทะเลภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะ
แต่ว่าจุดใดที่ไม่มีฝนนั้นอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ
ดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ส่วนเกษตรกรต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
และโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชตระกูลพริกและยางพาราค่ะ
มาดูการพยากรภาคใต้กันบ้าง
จะมีฝนตกหนักทั้งสองฝั่ง
พื้นที่ฝนตกร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
และจุดใดที่มีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
เกษตรกรต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
และไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะด้วยนะคะ
ใครจะไปท่องเที่ยวภาคอีสานในช่วงนี้
ก็ถือว่าต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศทั้งหนาวและฝน
ส่วนประเพณีไหลเรือไฟที่จัดที่จังหวัดนครพนมนั้น
จะจัดในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
จะมีการไหลเรือไฟวันละสองรอบกันด้วย
อย่างไรก็ตามดูแลรักษาสุขภาพเดินทางปลอดภัย
และตรวจสอบสภาพอากาศเป็นประจำกับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
วันนี้ขอตัวไปดูไหลเรือไฟกันก่อนสวัสดีค่ะ